แต่ว่าก่อนที่จะไปดูร้านอาหารเราจะพาคุณผู้ชมลงใต้
ไปทำอะไรลงใต้ไปส่งคล่ากันหน่อย
ก็ดีครับดีสงขาไปหัดใหญ่หัดใหญ่
ไม่ใช่ไปหัดใหญ่คุณคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไประโนธ ระโนด
ไปดูแบบวิธีการขูดมะพร้าวแบบโบราณของชาวระโนดกันหน่อยว่า
เขาใช้กระต่ายขูดมะพร้าวหรือเขาใช้อะไรขูดมะพร้าวกันแน่
โอ้โหใจร้ายจังเลยใช้กระต่ายขูดมะพร้าว
นี่ไม่ใช่กระต่าย อ๋ออ๋อนี่ไงที่

ใช้แรดแรดขูดมะพร้าวได้ด้วย
อันนี้ไม่ได้เป็นการทารุณกรรมสัตว์นะคุณผู้ชม
คือมันก็คือกระต่ายขูดมะพร้าวนี่แหละ
แต่ว่าภาคใต้เนี่ยเขาเรียกกันว่าเล็กคูด เล็กคูดพันนี้ อะไรนะ เหล็กเหล็กขุดเหล็ก เล็กมันเล็กยังไงเล็กขุด อ๋อเหล็กขูด มันมันคือเหล็กขูด

เล็กคุดเล็กคุด original soundtrack นิดหนึ่งนะคะจะไม่ถูกมากเท่าไหร่
นำมาเรียงรายอยู่ภายในวัดเกษตรชลธีตำบลตะเครียอำเภอระโนธจังหวัดสงขลาค่ะ
นำมาร่วมงานศพนะคะในวิถีชาวบ้านของนายสุชนแกล้งธนง
อายุแปดสิบห้าปีหรือว่ากำนันสุชน
ซึ่งเป็นผู้นำท้องถิ่นแล้วก็เป็นผู้หลักผู้
โดยร้อยตรีไกรธนูแกล้งธนงลูกชาย
ได้มีการจัดงานศพของพ่ออย่างยิ่งใหญ่
ตามแบบวิถีชาวเมืองระโนธเลยนะคะ
ก็มีการระดมชาวบ้านค่ะมาเตรียมอาหารโดยเฉพาะการขูดมะพร้าวแบบนี้เนี่ยแหละ
ที่จะนำมาทำอาหารนะคะทำขูดมะพร้าวเราก็ต้องมาคันกะทิ
เพื่อที่จะไปทำประกอบอาหารให้กับแขกภายในงานนะคะ
ก็ต้องอาศัยการร่วมกันลงมือขูดมะพร้าวด้วย
เล็บคูดแบบนี้ค่ะคุณ
ก็จะมีหลากหลายรูปทรงนี่มีทั้งงูหนู
อะไรเต็มไปหมดเลยอาจจะเรียกว่าเป็นกระต่ายก็ไม่ถูกสักทีเดียวนะคะ
กิจกรรมนี้ก็เลยเป็นการสร้างความสนุกสนานแล้วก็ความสามัคคีให้กับคนในชุมชนได้เป็นอย่างดีเลย
นอกจากนี้การขูดมะพร้าวเนี่ยนะคะยังถือเคล็ดลับให้เจ้าภาพนั่งขูดตรงกลางวง
เขาบอกว่าให้ขูดด้วยตรงกลางด้วยรูปกระต่ายเห็นไหม
นั่งตรงกลางเนี่ยนะคะแล้วก็จะนำผ้าไปปิดหูปิดตาปิดจมูก ปิดแบบเป็นปิดจมูกตรงกระต่ายนะคุณ
แล้วก็กระต่ายที่เป็นรูปลิงอะนึกออกไหมคุณคุณนึกภาพลิงที่แบบปิดตาปิดหูปิดปากออกไหม

คือดิฉันอธิบายไปเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงกระต่ายรูปลิง
กระต่ายขูดมะพร้าวที่เขาทำมาเป็นรูปลิงเอาผ้ามาปิดตาปิดหูปิดจมูกต่างเอาไว้นี่แหละค่ะ
ซึ่งหมายถึงว่าเจ้าภาพจะต้องตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างเดียวไม่ต้องสนใจเรื่องอื่นค่ะ
นั่นแหละค่ะก็ถือว่าเป็นการขูดมะพร้าวอีกรูปแบบหนึ่งนะคุณผู้ชม
ที่ชาวระโนธเนี่ยเขาสืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะคะในสมัยโบราณเขาบอกว่ามันก็เป็นเรื่องราวอารมณ์ขันของชาวบ้าน
ที่เขาทำขึ้นมาว่าอยากจะให้เป็นรูปส่งรูปสัตว์ต่างแตกต่างกันออกไป
เหนือจากการที่เป็นกระต่ายสมัยก่อนเขาจะทำเป็นรูปกระต่าย
ปัจจุบันนี้ก็เป็นแค่ไม้เฉยใช่ไหมแล้วก็มีที่ขูดยื่นออกมา

นี่คือแบบสมัยโบราณเลยนะเขาทำสืบทอดกันมานะคะ
เยาวชนรุ่นหลังก็ไม่เคยเห็นนะ ใช่เดี๋ยวนี้ก็ไปซื้อที่เขาแบบ ในตลาด
สำเร็จรูปผมจะมีเครื่องแบบว่าคันน้ำมะพร้าวอะไรแล้วนะ
ใช่เดี๋ยวนี้ก็มีวิธีหลากหลายรูปแบบกันไปนะคะ
อันนี้ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นอารมณ์ขันแหละของชาวบ้านนะในสมัยก่อนที่เขารวมตัวกันทำอาหาร
มีรูปเยอะแยะมากมายต่อไปเดี๋ยวจะทำรูปคุณชนะด้วยนะ
แล้วก็ไปนั่ง แลบลิ้นอย่างนี้
ให้ผมมาแลบลิ้นออกทีวี
แล้วก็แบบเป็นที่ขูดไง

ดิฉันจะซื้อเก็บไว้บ้านเลยล่ะ
ไม่ใช้นะซื้อไว้อย่างนั้นแหละ อย่าไปทำเลย
สงสารสงสารตัวผมเอง